ประเพณีที่อยากจะพาไปเพราะคุณชนะเขาชอบไปวิ่งมากที่นี่
ประเพณีวิ่งควาย
น่าจะโหร้อยยี่สิบแรงควาย
ขันประเพณีวิ่งควายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สนามข้างองค์การบริหารส่วนตำบลสำนักบกอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะจ๊ะ
มีผู้เข้าร่วมชมโอ้โหแล้วก็ร่วมแข่งขันที่เอาควายมาร่วมแข่งขันกันมากมาย
ท่ามกลางฝนที่ตกลมที่แรงด้วยนะคะแต่ก็ยังโอ้โหเต็มที่เลย
ซึ่งงานประเพณีวิ่งควายเนี่ยนะเป็นงานประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวจังหวัดชนบุรี
อันนี้หลายคนรู้กันดีอยู่แล้วเขาก็จะถือปฏิบัติกันมาแบบต่อเนื่องช้านานแล้วค่ะ
ถึงแม้ว่าวิถีชีวิตของชาวชนบุรีรวมถึงชาวตำบลนี้เริ่มจะเปลี่ยนแปลงไปแล้ว
แต่เกษตรกรเองเนี่ยก็ยังอนุรักษ์ประเพณีนี้เอาไว้
คือตอนนี้ต้องยอมรับว่าใช้แรงควายน้อยลงหรือว่าบางคนก็หันไปประกอบอาชีพอื่น
ไม่ได้ใช้ควายในการไถนาเหมือนแต่ก่อนแล้วไง
แต่เขาอนุรักษ์ประเพณีนี้เอาไว้สำหรับจังหวัดชนบุรีเนาะ
ประเพณีวิ่งควายยังสืบทอดมาเป็นประจำทุกปีทำให้เห็นถึงอะไรคุณ
ความรักความผูกพันระหว่างเกษตรกรและก็ควายไทย
ซึ่งมีความผูกพันกันมากในอดีตนะคะ
จากการแข่งขันแล้วทั้งคนทั้งควายโอ้โหไม่รู้เหมือนกันว่าต้องแข็งแรงขนาดไหน
ต้องแข็งแรงทั้งควายและคนด้วยนะคะคุณ
แล้วต้องวิ่งในระยะทางไกลอะแล้วท้องนานี่คือมีแต่น้ำดินโครนอะสาดกระเซ็นกันแบบนี้เลยออกแรงกันคือเหมือนเป็นพัดนะ
เป็นทีมเวิร์คต้องทำงานกันเป็นทีมนะต้องมีการฝึกซ้อมด้วยนะ
คือถ้าปล่อยให้ควายมันวิ่งวิ่งไปมันก็ ไปทิศไหนอะไรก็ไม่รู้ ตะเลิศ
คนข้างหลังเนี่ยต้องคอยควบคุมทิศทาง
เขาก็เลยอนุรักษ์ประเพณีนี้เอาไว้นะคะให้ลูกหลานเยาวชนคนรุ่นหลังได้รู้จักถึงภูมิปัญญาท้องถิ่นของคนไทยในการใช้ควายไถนาในสมัยโบราณด้วยเนาะ

แต่อย่างหนึ่งนะที่ผมอยากจะให้ผู้จัดงานต้องคำนึงถึง
ถ้าเกิดว่าใครชนะควรจะได้สิ่งนี้

นะ เพราะว่ามันแน่น
อย่างเดียวไม่พอขอใยบวบด้วย

แห้งแล้วติดนานอยู่นะ